ที่ตลาดแถวปฐุมธานีหน่อยก็แล้วกัน
คุณลุงคนหนึ่งขับรถไปที่ตลาด
ไม่รู้ยังไงไปชนรถคันหนึ่ง

ชนทั้งร้านค้าแล้วก็ผู้คนนะฮะ

พุ่งเข้าไปชนเกยอยู่ที่ร้านค้า
เมื่อกี้นี้จะเห็นว่ามีผู้หญิงคนนี้เนี่ย
อุ้มเด็กชายวัยห้าขวบไป

พยาบาลเพราะว่าโดนชนเข้าไปด้วยโอ้โหเหตุการณ์นี้นะครับ
เป็นตลาดชุมชนลำลูกกานะครับ อยู่ซอยสี่สิบเก้า
ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
เย็นเมื่อวานนี้นะน้องเด็กชายวัยห้าขวบเนี่ย
มีคนอุ้มไปส่งรถนะฮะเพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนตรงที่เกิดเหตุนี่ก็มาช่วยกันเยอะแยะเลยนะครับ
รถเก๋งคันที่พุ่งเข้าชนเนี่ยฮอนด้าซิตี้สีบรอนนะครับ
มีผู้ชายคนนึงนี่
แกไม่ยอมลงมาจากรถ ใส่เสื้อสีม่วงยังนั่งอยู่ในรถนะฮะ ค่ะ
ชาวบ้านหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าก็เลยต้องมาลุมล้อมรถเอาไว้

เพราะเรียกตอนแรกแกไม่ยอมลงมา
แต่หลายคนเขาก็เป็นห่วงว่าเออแกจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าด้วย

เสยเข้ามาแบบนี้เลยค่ะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงไปในพื้นที่นะฮะนี่ฮะ
คนขับรถที่ไม่ได้ลงมานะครับแต่ตอนหลังเขามารับผิดชอบอะไรหมดแล้วนะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยยังมีร่องรอยความเสียหายอยู่นะฮะ
ได้คุยกับแม่ค้าในตลาดนะนี่สภาพวันนี้ฮะ
คุณนรีรัฐนี่เป็นแม่ค้าในตลาด
ผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมาเหมือนกัน
บอกว่าตอนชนเนี่ยเห็นรถเก๋งคันก่อเหตุเนี่ย

นี่กระบะสีเขียวก็จอดอยู่แถวตลาด
จากนั้นเนี่ยก็พุ่งชนดะกวาดเข้ามาถึงในตลาด
ทั้งร้านค้าทั้งผู้คนเจ็บกันไปหลายคน
คนนั้นน่ะ โชคดีนะ ค่ะ
ทันแต่ก็ยังถูกชนค่ะ
ถ้าลุกหนีมาไม่ทันจากตรงนั้นเนี่ย
ไม่อยากคิดเลย ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ

ถอยหลังชนรถคันสีเขียวอีกคันนึงค่ะแล้วก็เหยียบเร่งคันเร่งมาเลยค่ะ
ที่ร้านเราเลยแบบเหมือนตกใจแล้วหนีอะค่ะ
แล้วก็พุ่งมาชนเรากับแม่ก่อนแล้วลูกเนี่ยลุกขึ้นมาทันค่ะ
ก็เลยไม่ถูกเหยียบแต่ลูกก็แค่ไหล่หลุดมีเย็บตามบัตรแผล
ข้อเท้าอย่างนี้ค่ะแล้วก็แม่เนี่ยหัวเข่าช้ำ
ช้ำหนักอยู่เป็นห้อเลือดเข้าฝ่ามืออย่างนี้

พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวในตลาดนะครับคุณปรเมฆเนี่ยบอกว่า
คาดว่าคนขับรถอาจจะใส่เกียร์ผิด
หรือว่าพอไปชนคันแรกแล้วตกใจหรือเปล่า
แทนที่จะเหยียบเบรกไปเหยียบคันเร่ง
หลังจากเกิดเหตุเขาก็มาชดใช้ค่าเสียหายให้แล้ว
ส่วนจะเมาหรือไม่เมาอะไรยังไงเนี่ย

ส่งแฟนเขาทุกเย็นก็คือเขาจะจอดอยู่ตรงเนี้ย จอดตรงร้านตรงเนี้ย ก็แฟนแกลง แล้วแกก็จะเข้าเอารถมาจอดลานจอดรถ
ครับ แล้วก็
จังหวะเข้าเนี่ย มันมีรถ
แล้วเข้าไม่สุดพอเข้าไม่สุดปุ๊บแกใส่เกียร์ถอยอะ ครับ
ผมจะเหยียบคันเร่งเลยแล้วก็หมุนชนรถผม
สพคูคศก็คุมตัวคนที่ขับรถคันนี้ไว้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็แจ้งข้อหาไปเรียบร้อยนะฮะเป็นผู้ชายอายุหกสิบปีเขาก็มาชดใช้รับผิดชอบ
กับคนที่ได้รับความเสียหายแล้วก็บาดเจ็บเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ
เพราะมีทั้งร้านค้าแล้วก็ผู้คนที่บาดเจ็บด้วย
คนเจ็บในขณะนี้เบื้องต้นมีสามคนนะครับ
นี่ฮะรวมทั้งเด็กชายวัยห้าขวบที่ถูกอุ้มไปขึ้นรถพยาบาลด้วยนะครับ

กระบะที่ถูกพุ่งชนในตอนแรกก่อน